ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
นักประดาน้ำพร้อมกับทีมกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินทุ่งสงศ์
ร่วมกันค้นหาผู้สูญหายก็คือนางเสนเพชรสี่หมื่นอายุ แปดสิบห้า ปี
พระจมน้ำตกลงไปที่บริเวณฝ่ายน้ำหนองปริงนาครองท่าหลวง
ในพื้นที่ตำบลขามโรอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ค้นหากระจายกำลังกันไปตามจุดที่คาดว่านางเสนจะจมอยู่
แต่ว่าการค้นหาจุดที่เจอของเนี่ยก็ไม่เจอร่างนะยังไม่พบตัว
ตอนเช้านะครับนายปิยพัฒน์เปลี่ยนวงหลานชายของผู้สูญ
หายก็บอกว่านางเสนเนี่ยนะฮะ ปั่นจักรยานออกจากบ้านคนเดียวตั้ง
แต่วันที่สิบเอ็ดนะฮะต้องการจะไปพบกับร่างทรงเพื่อทำพิธี
แก้บนจากนั้นคาดว่าระหว่างขากลับนางเสนคงจะเลือกใช้เส้นทาง
ซึ่งเป็นทางลัดแต่ว่ามันต้องผ่านสรรฝ่ายระหว่างนั้นมีชาวบ้านเห็นนางเสน
เดินจูงจักรยานข้ามสรรฝ่ายอยู่ครับคุณผู้ชมนะซึ่งทางญาติเองก็เฝ้ารอว่า
นางเสียนจะข้ามกลับมาเมื่อไหร่จนถึงช่วงเย็นก็ไม่ถึงบ้านสักที
จากนั้นก็เลยช่วยกันระดมคนออกตามหาตลอดทั้งคืนก็ไม่เจอ
จนเช้าของวันที่สิบสองเนี่ยเช้าของเมื่อวานก็ไม่เจอ
ก็เลยแจ้งทีมกู้ภัยช่วยค้นหาซึ่งคาดว่าก็ขณะที่จุงจักรยานข้ามสรรฝ่าย
อาจจะถูกกระแสน้ำที่มาแรงกระทันหันซัดจมหายไป
หรืออาจจะวูบจมน้ำพลัดตกฝ่ายไปก็ได้แล้วก็ทำให้เสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้ก็ยังหาศพไม่เจอนะฮะญาติญาติก็ยังรอความหวัง
เดี๋ยวเช้าวันนี้ครับพอฟ้าสางก็จะมีการระดมกำลังค้นหากันอีกรอบหนึ่ง